ส่วนท่าทีของผู้บัญชาการทหารบกที่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับ
อาจไม่ใช่เรื่องเดียวกับหมายเรียกของตำรวจที่มีมายังนาย
ธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
แต่ก็ทำให้หลายฝ่ายมองไปถึงอนาคตของนายธนทรและพักอนาคตใหม่
ที่จะต้องเจอกับความยากลำบากบนถนนการเมืองอย่างแน่นอน เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
จะไปร่ำไปเรียนที่ไหนมา ไปเอาตำราประเทศ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อ นะครับ เอาเข้ามาแล้วมาดูด้วยว่าควรจะมาดัดแปลงอะไรยังไง แต่ไม่ใช่พยายามจะเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อย่าไปเอาความเป็นซ้ายจัดที่ไปเรียนมาแล้วดัดจริต
ท่าทีของผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์
ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องการสื่อสารไปยังแกนนำพรรคอนาคตใหม่
ทั้งนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจและนายปิยบุตรแสงกนกกุล
เพราะคอยหลังไม่นานนายธนาธรก็รับหมายเรียกจากสถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน
ด้วยข้อหาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย
ยุโยงปลุกปั่นทำให้เกิดความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร
ขณะที่นายปิยบุตรถูกเชิญให้ไปพบเจ้าหน้าที่ของกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบกปอทกรณีออกแถลงการของพรรค
ในประเด็นที่พรรคไทยรักษาชาติถูกยุบ
เส้นทางบนถนนการเมืองของพรรคการเมืองน้องใหม่ที่ตั้งขึ้นมาได้เพียงปีเศษ
แต่ได้รับความนิยมจากประชาชนทั่วประเทศกว่า หกล้านสองแสนเสียง
แถมยังฝ่าด่านได้ในสสระบบเขตมาได้ถึง สามสิบ ที่นั่ง
ถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ซึ่งปัจจัยที่ทำให้พรรคอนาคตใหม่ทะยานขึ้นมาเป็นพรรคที่มีสสมาเป็นลำดับสามของประเทศ
หนึ่งในนั้นคือพลังเสียงของคนรุ่นใหม่
กระแสนิยมในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กต่างๆที่เกิดขึ้น
ขณะที่อีกหนึ่งสิ่งคือความชัดเจนทั้งทัศนคติและจุดยืนของนายธนาธรและแกนนำที่ประกาศมาโดยตลอด
คือไม่สนับสนุนคสชไม่ยอมรับการสืบทอดอำนาจ เดินหน้าปฏิรูปกอง
และฉีกรัฐธรรมนูญที่มาจากการรัฐประหาร
เอาจุดยืนทางการเมืองเป็นตัวตั้ง ซึ่งก็คือจุดยืนทางการเมืองของพรรคอนาคตใหม่
หยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสชแก้รัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบทั้งฉบับ
ล้มล้างผลพวงรัฐประหาร
นี่คือจุดยืนที่เราต้องการจะผลักดัน
ถ้าพรรคไหนเอาด้วย เราร่วมงานด้วยได้
ถ้าได้ดีเบตกับคุณประยุทธ์ในฐานะที่ท่านเป็นแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีอันนี้พร้อมดีเบต
พร้อมที่จะเข้าไปร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วย
แต่ถ้าเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคุณประยุทธ์
ในฐานะที่ท่านเป็น หัวหน้าคสช ไม่คุย
ยังไม่รวมความชัดเจนของนายปิยบุตร
เวทีเสวนาวิชาการหลายปีก่อนหน้านี้

ไม่เคยมีความคิดล้มล้างสถาบันตามที่ถูกกล่าวหาก็ตาม
ทั้งหมดล้วนเป็นท่าทีที่ฝ่ายความมั่นคงจับจ้องไม่กระพริบตา
ล้อไปกับคดีอาญาในข้อหาแรกนำข้อมูลอันเป็นเท็จ
วิพากษ์วิจารณ์กระแสข่าวพลังดูดของคอสช.

ที่มาชุมนุมปิดล้อมโรงพักปฐุมวันในปี สองพันห้า
ขณะเดียวกันยังมีอีกอย่างน้อยสี่คำร้อง
ที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานในชั้นของกกต.
ซึ่งหากพบความผิดมีโทษทั้งถูกตัดสิทธิ์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน